อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยเวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย
สายสะพายนพรัตนราชวราภรณ์สายสร้อยจุลจอมเกล้าทรงพระมาลาเศร้าสูง
เสด็จพระราชดำเนินจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยมไหสุรยพิมานไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศมีพระราชยานพุทธตานทองเป็นพระที่นั่งทรง
มีชาวพนักงานประคมมโหระทึกกลองชนะ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังปราศาสตร์พระเทพบิดร
ถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
เมื่อเสร็จพิธีแล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากปราสาทพระเทพบิดร
ประทับพระราชยานพุทธตานทองที่เกย
หลังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
และเสด็จพระราชดำเนินโดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

เมื่อริ้วขบวนยาตราผ่านประตูพิมารชัยศรีแล้ว

จากนั้นเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกย
พระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์
แล้วเสด็จเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เพื่อถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิและสดับปกรณ์
บำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบรมราชบุพการี ระยะทางรวมประมาณ ห้าร้อย เมตร